แบบนี้เนี่ยหลายๆหลายๆคนนะคะสิ่งที่ทำอย่างแรกเลยก็คือ

แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์คนไทยหลายคนนะคะ
หันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้นชอบดื่มกาแฟกันมากขึ้น
แล้วก็อยากจะดื่มดำกับรสกาแฟที่อร่อยกลิ่น

เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจของกาแฟมันเลยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ปลูกกาแฟทางภาคเหนือ
ก้าวกระโดดขนาดไหนไปติดตามรายงานจากคุณอัญชลีสิริมั่วกันค่ะ
กาแฟพันธุ์อาราบิก้าในแปลงสาธิตที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกจังหวัดเชียงใหม่
เป็นหนึ่งในแหล่งผลิตกาแฟคุณภาพของไทย
โดยกาแฟที่นี่จะถูกรวบรวมผลผลิต
นำมากระเทาะเปลือกแช่น้ำและตากไว้จนเรียกว่าเป็นกาแฟกะลา
ก่อนส่งให้กับบริษัทเอกชนนำไปคั่วและบดทำเป็นกาแฟสดขายภายในประเทศต่อไป
ปัจจุบันกาแฟพันธ์อาราบิก้าเป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นทุกปี
ส่งผลให้ราคารับซื้อกาแฟปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
เทียบจากเมื่อ สาม ปีที่แล้ว กาแฟกะลาราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แต่ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
นายกสมาคมกาแฟพิเศษไทยมองว่าปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดกาแฟเติบโตอย่างต่อเนื่อง
มาจากคนดื่มกาแฟกันมากขึ้น และคุณภาพของกาแฟที่ปลูกในประเทศไทย
ก็มีคุณภาพสูงและหลากหลายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ในเรื่องปริมาณเนี่ยคิดว่าจะอาเซียนเนี่ยเราคงจะสู้อินโดไม่ได้
หรือว่าสู้เวียดนาม หรือแม้กระทั่งลาวเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ
แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ยเชื่อว่าสู้ได้
เพราะว่า ในเรื่องของ สภาพอากาศสภาพดิน
สภาพ ภูมิอากาศภูมิประเทศของเราเนี่ย มัน
มันสามารถจะปลูกกาแฟคุณภาพดีๆได้อยู่แล้ว
เช่นเดียวกับกาแฟที่ปลูกในพื้นที่อำเภออมก๋อย
จังหวัดเชียงใหม่ที่มีจุดเด่นจากสภาพพื้นที่ปลูก
ที่เป็นป่าเขาอากาศเย็น
จึงทำให้เมล็ดกาแฟที่นี่สุกช้ากว่าปกติประมาณ เก้าสิบ วัน
ส่งผลให้มีระยะเวลาในการสะสมธาตุอาหารของเมล็ดกาแฟมากกว่าที่อื่นๆ
จึงมีผลกับรสชาติที่แตกต่าง
ก็ถูกการันตีว่าเป็นกาแฟที่ดีที่สุด
รางวัลสุดยอดเมล็ดกาแฟไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
และเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมกาแฟภาครัฐและเอกชน
จึงได้ร่วมกันจัดการประชุมพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟในอาเซียนครั้งที่ หนึ่ง
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ

เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำกาแฟคุณภาพในภูมิภาคอาเซียนและระดับโลกต่อไป
วรชิตวงทองถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน